คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย
เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย
ถ้าทุกประเทศมีความคิดอันนี้
ไม่ใช่เศรษฐกิจมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง
หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภอย่างมาก

พอเพียงนี้อาจจะมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้
แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ
พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง
พระราชดำรัฐพระราชทานแก่คณะบุคคลต่าง
ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายชัยมงคล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต
วันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน